อะไรในกอภัยล่าสุดค่ะก็เลยขอมาเคลียร์อีกหนึ่งเรื่องนะคะ
ว่าที่เห็นเรียนมสวมาหลายปีไม่เห็นมีทีท่าว่าจะจบเนี่ย

ส่วนเรื่องงานแสดงพักหลังมาก็เน้นแต่บทแซ่บจิกตบแย่มผู้ชาย
ร้ายแบบนี้กลัวคนเกลียดหรือเปล่าไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะเอาใจช่วยให้เป็นแซ่บหมดเลย เพราะว่ารู้สึกเหมือนแบบว่าเออถ้า
เป็นโดนกระทำอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบน่าสงสารเกินไป โอ้ยยังค่ะยังต้องฝึก skill อีกเยอะ จิกตบนี่คือถนัดมือยังคะตอนนี้ เล่นบทแรงๆกลัวคนเกลียดไหมคะ คนเกลียดสิดีค่ะเพราะว่าเขาจะได้เหมือนอินกับเราแสดงว่าเราทำออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูจะจบตอนไหนคะ อีกสองปีค่ะ
จะพยายามจบเร็วนี้ค่ะก็ฝากงานด้วยนะคะ
อีกสองปีนะคะคือเข้าใจแหละเพราะว่าภารกิจเนี่ยมันรัดตัวช่วงนี้ก็น้ำขึ้นหลาย
คนก็ต้องบอกว่ารีบตักสิงานชุกอยู่นะ เป็นกำลังใจให้สาวน้ำตาลดีกว่านะทั้งเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงานขอให้ลงตัวทุก